โชคขอลาบกับพ่อแก่บนจอมปลวกที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
แต่ดูนะนี่แค่ทางข้ามไปนะ
คุณชนะก็จะไม่อยากไปอยู่แล้ว

นี่ตามไปดูคุณดูนี่ใหญ่มากนะ
จอมปลวกใหญ่มากแล้วมีเสียงพ่อแก่อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านเขาพากันข้ามน้ำข้ามคลองมาทำพิธี
ทำการขอโชคขอลาบเพราะเขาเชื่อกันว่า
จอมปลวกมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่
ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนคุณสังเกตจากเครื่องเส้นไหว้สิ
เครื่องเส้นไหว้เยอะแยะมากมายอันนี้คือการการันตีความศักดิ์สิทธิ์
ของจอมปลวกและพ่อแก่เลยนะ
ถ้าอยากรู้ว่าพิกัดอยู่ตรงไหน
ช่องนี้เลยนะคะขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยนะ